หน้าวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

แล้วก็ไล่แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ยืนอยู่หน้าวัด
คาดว่าไม่พอใจที่แม่ค้าไปยืนขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปดูคลิปแล้วก็มาฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ฉันมาจ้า ถ้าโซเฟอร์อยู่ในนั้นอยู่ ไม่ได้ เอาแผลเข้าไปข้างใน

หัวบ่แม่ฟังเบิ่งดู ถ้าอย่างนี้นะทีหลังเป็นเรื่อง ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยตบให้ดู อะไรตบก็ไม่นี่ก็ตบได้มันตบได้ ตบเลย แม่จับพี่จะจะมาตบหนู เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปยิงมา หลวงพ่อรถ
ไม่เอารอได้อาตมา

ไว้ในรถ อืมก็ดูเดือดใช้ได้เลยอะคลิปเนี้ย
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ประทาฝีปากกับพระพิสุกรูปหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดที่อยู่ริมถนนมิตรภาพอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
สาเหตุก็คือมีกลุ่มแม่ค้ากลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ยืนถือแผงลอตเตอรี่อยู่หน้าวัด
แต่ว่าที่วัดแห่งนี้ ห้ามไม่ให้มีการขายอะไรเลยหน้าวัด
ไม่ใช่เฉพาะลอตเตอรี่นะคะ ห้ามขายของทุกอย่างที่หน้าวัด ครับ
พอเรื่องทราบถึงหูของพระในวัดว่ามีแม่ค้ามายืนกันอยู่เต็มเลยหน้าวัด
มีแผงขายลอตเตอรี่ด้วยพระท่านก็เลยเดินออกมา
ถือไม้มาด้วยเหมือนกับไม้เท้าอะค่ะมาไล่
แม่ค้าก็เถียงกลับว่าไม่ได้ขายมารอเพื่อนเฉยแล้วก็ทะเลาะกัน
อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะนี่ไงแผงแผงปิดอยู่อย่างนี้ไงใช่เนี่ยไม่ได้ขายหลวงพ่อ
แต่สุดท้ายหลวงพ่อท่านก็บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายน่าจะฟาดให้ดูเนี่ย
แม่ค้าก็เลยงงไงว่าทำอะไรผิดขนาดนั้นทำไมพระถึงต้องมาไล่ให้ออกจากวัดนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่ในคลิปค่ะ
นางนวลละอองแสนโคกอายุห้าสิบสองปีเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยตัวเขากับเพื่อน
ไปขายลอตเตอรี่กันที่เขื่อนอุบลรัฐ พอบ่ายสามโมงก็ลงมาจากเขื่อน
แวะที่วัดจะไปดูว่าเออคนที่วัดมีหมากมีน้อยขนาดไหน
คุ้มไหมถ้าจะไปขายลอตเตอรี่ สุดท้ายนะคะมีเพื่อนคนนึงเข้าไปดูพื้นที่ในวัด
ส่วนเธอกับเพื่อนอีกสี่คนรออยู่นอกวัดมีแผงลอตเตอรี่จริงแต่ปิดแผงอยู่ไม่ได้ขาย
แต่จู่หลวงพ่อท่านถือไม้มาเลยมาไล่เลยบอกว่าไม่ให้ขายลอตเตอรี่หน้าวัดนะ
ขู่ด้วยว่าจะตบ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทนไม่ไหว
ตัวเองไม่ได้มีความผิดอะไรทำไมต้องมาด่ากันขนาดนี้
คือที่แม่ค้าลอตเตอรี่เขายืนรอเพื่อนอยู่ข้างหน้าวัดตามที่เขาบอกนะ
แล้วเพื่อนเข้าไปดูข้างในเนี่ยทางผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่า
ก็เพราะว่าทางวัดนี้เนี่ยถ้าจะขายต้องไปขายด้านใน

แล้วคาดว่าหลวงพ่อที่โมโหขนาดนี้โมโหเบอร์นี้
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่พวกตัวเองไม่ยอมไปขายลอตเตอรี่ในวัด
ที่ทางวัดจัดเอาไว้เพราะถ้าไปขายข้างในวัด
ต้องเสียค่าเช่าแผงแผงละหนึ่งร้อยบาทต่อวัน
เขาก็เลยไปดูว่าคุ้มไหมถ้าจะไปขายคนมาเยอะไหม
เพราะวันนั้นลงมาจากเขื่อนที่ไปขายกันนี้ก็มาถึงวัดก็บ่ายสามแล้ว
ดูแล้วคิดว่านั่งขายไม่น่าจะคุ้มเพราะว่าเป็นเวลาที่แบบโอ้โห
คนที่มาวัดก็กลับบ้านกันจะหมดแล้วก็เลยตัดสินใจไม่เข้าไปขาย
แล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น ทีนี้ทางฝั่งของวัดบ้างนะครับ
จ้าวาดวัดออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกมา
ยืนยันว่าทางวัดไม่ได้ห้ามพ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ที่วัด ให้ขายได้
แต่ต้องขายในวัดในพื้นที่ที่ทางวัดจัดไว้ให้อ่าเนื่องจากเวลาโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก แล้วทั้งที่วัด มีงานบุญ วันพระใหญ่ด้วย
ก็เลยอยากให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเป็นระเบียบไม่เดินเพ่นพ่านไม่รบกวนญาติโยมที่มาทำบุญที่วัด